คุณผู้ชมคะวงการบันเทิงมีข่าวเศร้าอีกครั้งนะคะ
การจักรไปของพิธีกรชื่อดังคุณอิ๋งอิ๋งสิทธินีค่ะ
เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
คนที่แจ้งข่าวเศร้านี้ก็คือคุณอิงอ้อยสิทธิวดีน้องสาวของคุณอิ๋งอิ๋งนะคะ
โพสต์ภาพพี่สาวพร้อมทั้งข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
เช้าตรู่วันที่สองกรกฎาคมพี่อิ๋งอิ๋งได้ออกเดินทางสู่พบภูมิใหม่
ขอให้บุญกุศลทั้งหมดที่พี่อิ๋งอิ๋งเคยได้กระทำมา
น้อมนำดวงจิตพี่สาวสุดที่รักไปสู่สุขติ
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้แก่น้องและครอบครัว
ด้วยรักและอาลัยสุดหัวใจครอบครัวกิติสิทโธค่ะ
คุณอิ๋งอิ๋งเป็นพิธีกรชื่อดังในยุค เก้าสิบ ผลงานเยอะมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็คุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวอยู่นะคะ
เพราะว่าเป็นข่าวดังเมื่อช่วงต้นปีค่ะ
ว่าต้องเผชิญกับมรสุมชีวิตหลายอย่าง
มีทั้งข่าวเลิกรากับสามีที่ใช้ชีวิตด้วยกันมากว่าสิบห้าปี
มีข่าวเรื่องของการต่อสู้กับโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
ก่อนจะจากไปอย่างสงบช่วงเช้าวันนี้นะคะ
ครอบครัวจัดพิธีรดน้ำศพเมื่อสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
สวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกที่วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร
ครอบครัวของงดพวงหลีดดอกไม้สดนะคะ
แต่เปิดให้ร่วมบำเพ็ญกุศลพวงหลีดพัดลม
เพื่อบริจาคตามเจตนารมณ์ของผู้วายชนค่ะ
น้องสาวของคุณอิ๋งอิ๋งคือคุณอิ๋งอ้อย
และคุณอุ๋อูบอกว่าพี่สาวต่อสู้กับโรคมะเร็งมากว่าสามปี
ให้คีโมยี่สิบสี่ครั้งมีน้ำท่วมปอด
เม็ดเลือดขาวต่ำมากจนไม่สามารถให้คีโมได้อีกแล้ว
สัปดาห์ที่ผ่านมาโรงพยาบาลแจ้งมานะคะ
ว่าให้เซ็นเอกสารว่าจะไม่ใส่ท่อออกซิเจนไม่ปั๊มหัวใจ
มิถุนายนเริ่มตอบสนองช้า
และสุดท้ายเสียชีวิตโดยไม่ได้สั่งเสียอะไรนะคะ
คือคุณอิงอ้อยบอกว่าพี่อิ๋งอิ๋งก็ไม่ได้สั่งเสียอะไรไว้กับทางครอบครัว

ทรัพย์สินทั้งหมดนะคะจะบริจาคหมดเลยนะคะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะคือจะสร้างวัดแล้วก็จะจัดตั้งเป็นมูลนิธิด้วยค่ะ ครับ

ว่าพี่หญิงถ้าเหนื่อยอะก็พัก พักพักเลยพี่หญิงไม่สู้ก็ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าอ้อยกับน้องสาวอะที่เหลือเดี๋ยวเราจัดการให้เองไม่ว่าจะบริษัทไม่ว่าจะทุกสิ่งทุกอย่างของพี่หญิงเราคุยกันไว้ตั้งแต่ต้นแล้วอ้อยถามพี่หญิงว่าพี่หญิง ทรัพย์สมบัติที่พี่หญิงมีทั้งหมดเนี่ยนะ อ้อยถามน้องสาวเขาเลยว่าอูเอาไหมอูบอกอูไม่เอาอ้อยก็บอกอ้อยก็ไม่เอา
สำหรับพิธีชาปนกิจจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
จากนั้นจะนำอัฐิไปลอยอังคารร่วมกับคุณพ่อของคุณอิ๋งอิ๋งที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ